เพราะเห็นใจลูกค้าใจเขาใจเรา

สั่งสอนให้ชาวบ้านเนี่ยปรับตัวนะ
อ่าทั้งก๋วยจับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยว
แกขายสองอย่างก๋วยจับด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกด้วยนี่ค่ะ

ไข่ก็ขึ้นองค์ประกอบวัตถุดิบทุกอย่างในชามเนี่ยขึ้นหมดเลยอะ
แต่ป้ารานกับลุงต่อยนะคะแกบอกว่ายังคงตรึงราคาไว้
มาดูหน่อยนี่ป้ารานบอกว่าขายก๋วยจั๊บและน้ำตกหมูมากว่าสิบปีแล้วนะคะ
ชามละยี่สิบบาทยืนยันว่าจะยังไม่ปรับนะคะ
แต่ป้ารานบอกว่าแต่ก็มีเงื่อนไขนะจ๊ะ
ไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่ปรับอนาคตก็จะไม่ปรับด้วย
ถ้าเกิดว่ามันไปสูงกว่านี้ป้าก็บอกว่าป้าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
ตับหมูอ๋อตับหมูราคาสามร้อยห้าสิบเลยเหรอต่อกิโลกรัม

ส่วนไข่ไก่ค่ะปรับขึ้นราคาเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ไม่ปรับขึ้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะป้าราน
กับลุงบอกว่ารู้สึกสงสารลูกค้า
ก็ยังคงตรึงราคาก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ก๋วยจับในราคาเท่าเดิม

แต่หากวัตถุดิบยังคงขึ้นเรื่อย

คลิปโตยังมีขาขึ้นและขาลง
แต่ราคาสินค้าขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้
ป้าบอกว่าถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้ไปเรื่อย
อาจจะต้องมีการปรับราคาก๋วยจั๊บ
และก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกขึ้นเป็นชามละ ยี่สิบห้า บาท

ใช่ค่ะนะคะเข้าใจเลยเห็นใจทั้งป้า
และเห็นใจทั้งลูกค้านะคะ
ไปดูอีกจุดหนึ่งสกลนครสกลนครค่ะ
นี่ก็ตรึงเหมือนกันคุณผู้ชมเขาขายอะไรล่ะ
นี่คุณอำพลนะคะเป็นอดีตนักดนตรีผันตัวเองมาเป็นเจ้าของร้านอาหาร
เพราะทางร้านเห็นใจแล้วก็เข้าใจลูกค้า
ที่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายแบบนี้
เมนูเด็ดของร้านคือหมูจุ่มน้ำข้นสูตรพิเศษวัตถุดิบหลักหลัก
แหมชื่อว่าหมูจุ่มใช้กุ้งนะคะนะคะวัตถุดิบหลักก็คือเนื้อหมู
สันคออย่างดีเลยเสิร์ฟพร้อมกับผักสด
ขายในราคาชุดละ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า
ที่ต้องการประหยัดงบคือมีเมนูข้าวกระเพราหมูสับในราคา สามสิบ บาท
นี่คือปกติเนี่ยขายหมูจุ่มน้ำข้นพี่ต้นขายเป็นเซตเป็นเซต
ละแปดสิบเก้าบาทนี่นี่จุ่มแบบนี้นะคะแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยต้องแปดสิบเก้าบาทอะเออแล้วจุ่มแบบนี้
อาจจะไม่อิ่มท้องเขาก็เลยเพิ่มทางเลือกให้ กระเพราหมูกระเพราหมูจานละสามสิบบาท
น่ารักนะ คือเนี่ยคนไทยน่ารักแบบนี้คือช่วยกันช่วยกันจริงๆอะค่ะ ขายหลากหลายเมนู